ไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมา

แรงก็ไม่สนจะลงทุ่งลงนาอย่างเดียว
เพราะว่ามีไหลบัวอยู่กลางทุ่งเหมือนกันฮะ

อันนี้ไม่ต้องกลัวทรัพย์ในดินเต็มไปหมด

เป็นบัวใต้ตมใต้โคน
ต้องเอาประมาณสักสามสิบเซนติเมตรนะครับ

แล้วก็จะเจอขาวทันทีเลย

หรือว่าชาวบ้านก็เรียกว่าหลดบัวนะฮะอืม

คุณพี่ปานีสุขสมอายุห้าสิบเจ็ดปี
กลับออกมาตระเวนขุดหาไหลบัวนา

เพื่อนำมาขายสร้างรายได้ให้ครอบครัวยาม
หน้าแล้งทำการเกษตรไม่ได้ครับ ป้าปานีบอกว่า พอหน้าแล้งน้ำแห้งขอดคลอง ก็ง่ายต่อการขุดหาไหลบัวนา เช้าก็มาคว้าจอบคว้าเสียม

แล้วแต่ละวันนะครับขุดได้ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม
จากนั้นก็จะนำกลับบ้านไปล้างทำความสะอาด

ทำรายได้เฉลี่ยวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
และยังนำไหลบัวนานะครับไปแปรรูป

เป็นเมนูของหวานบัวเชื่อม
ขายถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับไหลบัวหรือว่าหลดบัวก็คือ
ห่อที่งอกออกมาเป็นลำต้นใหม่
ลักษณะเป็นก้านยาวสีขาวนวล

แกงส้มไหลบัวใส่กุ้งสดโอ้โหอร่อยมาก

ส้มตำไหลบัวและบัวเชื่อม
เป็นต้นเลยครับบัวเชื่อมนะครับ

ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะครับหยอดลงไปแล้วโอ้โห

อันนี้นะครับไหลบัวเขาบอกว่า

เขาเป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพรนะครับ

สายใยเส้นใยของไหลบัวนะครับ อืม

เป็นยาระบายดีมากเลย อ๋อไฟเบอร์ไฟเบอร์

อันนี้บ้านลงทุ่งเอาเสียมเอาจอบไปลุยเลย